คุณผู้ชมดูความคืบหน้าคดีนี้ค่ะที่มีนายอนันต์แสงอุไรอายุหกสิบหกปี
เจ้าของร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิง
เพราะว่าบ้านเนี่ยไฟไหม้บ้านเปิดเป็นร้านขายข้าว
แต่นายอันนันต์คนนี้ไม่ได้เสียชีวิตเพราะไฟไหม้อย่างเดียว
คือก่อนหน้านี้มีคนร้ายไปทำร้ายร่างกายรัดคอ
นายอนันต์ยังไม่เสียชีวิตนะคะยังหายใจอยู่
คนร้ายลากร่างของนายอนันต์ไปทิ้งเอาไว้ในบ้านที่ไฟกำลังลุกไหม้
แล้วปล่อยทิ้งไว้จนเสียชีวิตอยู่แบบนั้นอันนี้คือคำรับสารภาพของคนร้ายนะคะ
คนร้ายก็คือนายอำพลวงเทียนทองหรืออู้ไก่ชนอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
วันนี้ตำรวจสนบางขุนเทียนนำตัวนายอำพลผู้ต้องหาไปฝากขังต่อศาลอาญาธนบุรี
หลังจากช่วงค่ำเมื่อวานนี้ได้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
โดยได้มีการประสานลูกสาวของนายอนันต์ให้เปิดบ้านเข้าไปทำแผน
แล้วก็กันพื้นที่ขอความร่วมมือไม่ให้ใครเข้าไปด้านใน
รวมถึงสื่อมวลชนด้วยเพราะกลัวว่าจะมีเหตุโกลหนเกิดขึ้น
ตัวนายอำพลผู้ต้องหาก็ยอมรับผิดแล้วก็บอกว่าอยากจะขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปขโมยทรัพย์สินของนายอนันต์นะคะ
แต่เหมือนกับไปทวงเหมือนกับพระอะค่ะไปทวงพระจากนายอนันต์
แล้วก็ทะเลาะกันสุดท้ายโมโหแล้วก็รัดคอนายอนันต์
แล้วก็ลากร่างไปทิ้งเอาไว้อยู่ในบ้านที่ไฟกำลังไหม้
ก่อนการทำแผนนะคะตัวนายอำพลผู้ต้องหาได้จุดทูปขอขมา
ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทำแผนแค่สิบห้านาทีค่ะ
เริ่มจากจุดแรกก็คือจุดที่ทะเลาะกันที่บริเวณโต๊ะไม้กลางเพลิงพักที่เป็นขายข้าวนะคะ
ก็เป็นจุดเชื่อมกับห้องโถงของบ้านเถียงกันเรื่องของพระค่ะ
ก็คือขอถ่ายพระเครื่องคืนจนสุดท้ายบีบคอนายอนันต์
แล้วก็เดินหาไฟแชคที่วางอยู่บนตู้เย็นหยิบมาจุดไฟเผาเสื้อผ้า
เพื่อเร่งให้ไฟไหม้นะคะตั้งใจจะเผาอำพลางศพเอาโซ่คล้องประตูหน้าบ้านเอาไว้ด้วย
จากนั้นเนี่ยค่ะนายอำพลผู้ต้องหาหนีก็คือเดินค่ะ
เดินเข้าไป ที่สวนหลังบ้านของผู้เสียชีวิต ก็มีบ้านพักมีชุมชนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
ก็ไปหลบอยู่แถวนั้นแถวแถววัดนาคปรก นางสาวยุภาพัฒน์อธิคมสิริกุลอายุสามสิบแปดปี
เป็นลูกสาวคนเล็กของผู้เสียชีวิตก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสนบางขุนเทียน
ยืนยันว่าที่ผู้ต้องหาอ้างว่ามีไฟแชคอยู่บนตู้เย็นในบ้านไม่จริงนะคะ
เพราะว่าพ่อไม่สูบบุหรี่และเชื่อว่าทองที่หายไปผู้ต้องหาเกี่ยวข้องแน่
เพราะว่าหนูเป็นคนสั่งเองว่าให้เขาขอขมาศพพ่อหนูด้วยเพราะว่าพ่อหนูช่วยเหลือเขาทุกอย่าง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมคะตอนที่ขอขมา ก็ก็มีน้องบอกว่าหมาก็หอนกันเกลียวกราวเลย เพราะว่าพี่ตำรวจเขาก็บอกว่าพ่อเฮี้ยนเหมือนกันนะเพราะว่าเวลามาหาหลักฐานอะไรเนี้ยแค่ยกมือบอกก็เจอ
เพราะว่าพ่อหนูอะคือเขาเป็นคนแค้นนะ อะไรที่เป็นของของเขา เขาไม่เคยให้ใครเขาห่วงของเขามาก
หนูบอกตรงนี้เลย
เมืองต้นนายอำพลถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
วางเพลิงเผาทรัพย์ปิดบังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังสาเหตุการตาย
แต่ว่าล่าสุดนะคะสารให้ประกันตัวแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
เนื่องจากว่านายอำพลไม่เคยมีประวัติต้องโทษมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
เชื่อว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนีค่ะ ครับ